เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะเด็กจะมีช่วงวัยที่ชอบหยิบจับอะไรเข้าปากเนาะอันนี้เป็นเด็กผู้หญิงอายุสองขวบนะคะ
กลืนเหรียญบาทแล้วติดคอ
คุณแม่เนี่ยอุ้มพาไปหาคุณพ่อโชคดี
คุณพ่อเรียนรู้เรื่องของการช่วยเหลือคนที่เวลามีอะไรติดคอค่ะ
ก็เลยช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันค่ะ
คนที่เห็นคลิปนี้ชื่นชมเลย บอกว่าตอนที่ไปช่วยเด็กคือมีสติมากคือคุณแม่ตกใจ อืม
รีบวิ่งอุ้มลูกมาแต่ตอนไปช่วยเห็นไหมคะเดินเข้าไปช่วยแล้วเหมือนรู้วิธีช่วย
แล้วก็เหรียญก็ล่วงลงมา นี่ที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้ให้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะของร้านตัดผม
กำลังตัดผมให้ลูกค้าอยู่ในร้าน คือเด็กเนี่ยกลืนเหรียญเข้าไปแล้วติดคอคุณพ่อมีสติมากอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมอะค่ะ เนี่ย
ช่วยลูกอุ้มจับลูกห้อยหัวแล้วทุบที่หลัง ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคุณพ่อที่อยู่ในคลิปนะคะ
นายพินิจพลแสนจันทร์อายุสามสิบตัวคุณพ่อบอกว่าอ๋อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกสี่ สองปีแล้ว
ในวันนั้นตัดผมให้กับลูกค้าภรรยาอุ้มลูกสาววัยสองขวบมาหาที่ร้านภรรยาเนี่ยตกใจมากบอกว่าลูกสาวกลืนเหรียญบาทเข้าไปแล้วติดคอ
ก็เลยใช้แบบมืออุ้มลูกขึ้นมาจับลูกห้อยศีรษะลงกับพื้นแล้วก็เอามือทุบไปที่หลังประมาณ สามสี่ ครั้งเหรียญหลุดกระเด็นออกมาค่ะ
คุณพ่อบอกว่าดูในคลิปเหมือนคุณพ่อนิ่งมีสติใช่ไหมแต่พ่อบอกว่าเอาจริงคือตอนนั้นคือช็อกนะ พ่อช็อก ตกใจมาก
เคยดูแต่ในข่าวดูแต่ในคลิปในออนไลน์แบบนี้ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเอง
โชคดีที่เรียนรู้การช่วยเหลือเวลาที่คนมีอะไรติดคอผ่านทางยูทูป
เวลาเจอเหตุการณ์เนี่ยกับลูกสาวของตัวเองก็เลยช่วยเหลือเอาไว้ได้ค่ะ
ก็ตัดผมให้ลูกค้าอยู่ครับตัดผมให้ลูกค้าแล้วก็ แฟนก็ตกใจผมก็ผมก็งงอะไร
แล้วทีนี้แกก็บอกว่าลูกอมเหรียญเข้าไปแล้วทีนี้เหรียญบาทมันติดคอเหมือนกันครับ
ผมก็เลย จับ ขึ้นอย่างนี้คือให้น้อง ให้น้อง หัวเป็นด้านล่างแล้วก็กระเทาะกระเทาะนะครับตบหลังนิดหน่อย
แล้วก็เหรียญก็กระเด็นป้องออกมาเลยครับ
ต้องต้องเอียงเด็กแล้วก็เคาะอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่คิดว่ามันจะสามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงได้ครับ
เรื่องนี้ผ่านไปสองปีแล้วแล้วคุณพ่อช่วยลูกสาวเสร็จก็ทำงานต่อ
โตแล้ว นี่โตแล้ว นี่ค่ะโอ้โหคุณพ่อก็เลยฝากเตือนค่ะ

เวลามีลูกเล็กมีแบบเด็กเล็กอยู่ในความดูแลของตัวเอง
ก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดแล้วก็ศึกษาวิธีการช่วยเหลือเอาไว้ด้วย
เผื่อมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นนะคะ
อันนี้ตามการประถมพยาบาลเบื้องต้นเลยที่คุณพ่อทำเนี่ยเด็กเล็กต้องคว่ำหน้าก่อน
สำคัญมาก แล้วก็ตบหลังสักห้าทีสลับกับ พลิกขึ้นมาแล้วก็กดที่หน้าอกห้าทีสลับไปสลับมา
แต่ของน้องโชคดีพอคว่ำหน้าแล้ว อ่า ล่วงลงมาเลยเหรียญล่วงเลย